ช่วงนี้เช่นเคยพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจการลงทุนกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ
วันนี้คุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

ครับสวัสดีครับคุณมิ้น แล้วก็สวัสดีครับคุณปิ๊ก
เข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ วันนี้มีประเด็นอะไรบ้างคุณปิ๊กวันนี้

ไตรมาสสามที่ผ่านมานะครับสูงสุดในรอบสองปีนะครับ
อีกทั้งตัวเลขดัชนีราคาอสังหาริมทรัพย์หรือค่าบ้านเนี่ยนะครับ

เพราะอย่างช่วงที่ปี สองพันแปด นี้ที่ทางอเมริกามีปัญหาใช่ไหม
อสังหานี่ก็เริ่มซบเซามาตลอด

แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณซึ่งสัญญาณตรงนี้เห็นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ

เป็นตัวเลขที่น่าจับตาดู เป็นตัวเลขที่น่าจับตา
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นประเทศใหญ่
ที่หลังจากมีปัญหาเนี่ยกลับมาได้ค่อนข้างดี
ในขณะที่ฝั่งยุโรปหรือในเอเชียอย่างญี่ปุ่นอะไรเนี่ยนะครับก็อาจจะยังไม่ค่อยที่จะมีตัวเลขที่ออกมา support ว่าตัวเองจะดีมาก
ขนาดตัวเลขไม่ดีแต่ตลาดนิเกอินี่ก็บวกค่อนข้างรุนแรงตามอเมริกาไปเหมือนกันนะ
เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกับอเมริกาเขาค่อนข้างสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะ
ที่ญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศที่ส่งออกเยอะแล้วก็ฝั่งอเมริกาค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าเยนอ่อนค่า
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นชอบเพราะว่าเขาจะได้ส่งออกได้เยอะ
นิเคอีก็เลยตอบรับในเรื่องของการค่าเงินเยนที่อ่อนค่า
ประชุมคืนนี้ครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ราคารู้สึกจะสะท้อนไปล่วงหน้า
ถ้าใครติดตามราคาน้ำมันก็เมื่อคืนลงมาค่อนข้างแรงประมาณ
สี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตลาดเองก็คาดการณ์ว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ย
อาจจะไม่ได้ข้อสรุปที่จะลดกำลังการผลิตลงมากนะ
บอกว่าโอ้โหจะลดกันทำไม
ราคาน้ำมันจริงในการลงทุน
ถ้ามีอะไรกังวลนิดนึงเนี่ย
ก็จะมีบางคนนี่เริ่มเทขายทำกำไรออกมาก่อน

นะครับปีนี้อาจจะ ตั้งแต่ต้นปีอาจจะปรับขึ้นมา
แต่ช่วงนี้พอนี่รู้สึกจะมีความหนืดนะนะฮะ

เพราะอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกาฟื้นตัว

ดอกเบี้ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อมีโอกาสมากขึ้น
ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็จะเป็นตัว

พันแปดมาเนี่ยโอ้โหคนลงทุนทองคำรู้สึกจะชื่นใจ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทองคำเองเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นหลุมหลบภัยทางสภาวะเศรษฐกิจ สินทรัพย์ปลอดภัย เขาเรียกว่าสินทรัพย์ปลอดภัย
เศรษฐกิจอเมริกาฟื้นตัวนะครับพอเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นตัว เม็ดเงินที่ว่าไปอยู่ในตัวทองคำ
พอมาทางฝั่งอเมริกาดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นทองคำก็ลดลง
เพราะงั้นการจัดพอร์ตการลงทุนก็ต้องมีการกระจาย
อะไรสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงอย่างพันธบัตรรัฐบาลเท่าไหร่
แล้วก็ลงทุนในหุ้นเท่าไหร่อันนี้สามส่วนเนี่ย
เราก็ควรจะมีทั้งสามอย่างเลยเพื่อกระจายความเสี่ยง

อย่างเมื่อวานในตลาดหุ้นนี้กลับมาคึกคักอีกรอบนึงนะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้วอลุ่มอาจจะหายไปนิดนึง

ฝรั่งเขาก็ต้องมีการปรับพอร์ตแหละมาถ้าเขาลงทุนในประเทศไทยตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
ปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันนี่
เซ็ตเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาตั้ง
หกสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ อ่า โอ้ โหเฉียดยี่สิบเลยนะ บางช่ว
ว่าเป็นปีที่ใช้ได้แต่ว่าคือมันก็ปีที่ใช้ได้จากปีที่แล้วมันไม่ค่อยดีไง ปีนี้อะไรดี ดีหน่อยนะแต่ฝรั่งเองเนี่ยก็หลังจากที่โอเค
ละได้กำลีกำไรแล้วก็สิ้นปีนะ
ก็แบ่งขายออกไปบ้าง แล้วเดือนหน้าธันวาเขาก็จะไป Jingle Bell กันไง

เอ้าก็ต้องเอาความรู้ทางด้านการลงทุนดีมาฝากท่านผู้ชมไง

แต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากภายในประเทศเราเนี่ย
ค่อนข้างกระตุ้นค่อนข้างเยอะ โอ้นะเพราะว่าเศรษฐกิจบ้าน

ว่าดีนะ นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการที่ทางการคลัง ถือว่าดี
ใช่ไหมเขาเรียกมาตรการการคลังนะคุณปิ๊กออกมากระตุ้น
ก็อย่างแจกเงิน ลดภาษีต่างนานา

เลย เออเพราะงั้นเนี่ยบอกเอ๊ะถ้าไม่ออกเนี่ยอย่างเราเราเนี่ยบอกอ๋อเดี๋ยวออกเดี๋ยวจะได้ไปซื้อช่วงนั้น พอจะซื้อช่วงนั้นปุ๊บเนี่ยก็ชะลอการบริโภคในเดือนนี้ไง อ่า อ่า ครับ เดี๋ยวแต่ว่า เพราะไม่งั้นคนจะคิดและรอ อืม อ่าแต่จริงๆก็ คือเดือนนี้ก็คือวันสุดท้ายพรุ่งนี้ นี่เริ่มเข้าขายแล้วนะเพราะเขา ให้สามารถให้ช็อปได้ในช่วงเดือนธันวา
เดี๋ยวต้องรอดูให้ชัดเจนว่านโยบายจะออกมายังไง

ดีนะ ดีนะกระตุ้นบริโภคในประเทศ

ขณะที่ปกติผมไม่ค่อยซื้อของนะอยู่ดีมีตัวนี้ออกไปซื้อซะหน่อยนะ
อย่างน้อยนะมีส่วนลดนะเอามาลดหย่อนภาษีนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้ตัวกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคการค้าปลีกต่างๆเนี่ยในตลาดเนี่ย ดูจะคึกคักมากขึ้น
ใช่นะครับนั่นคือมาตรการกระตุ้นทางด้านภาษี แล้วก็ท่องเที่ยวนี่เขารู้สึกว่าจะปรับจาก หมื่นห้าพัน เป็น สามหมื่น เหมือนกัน เพราะนั้นท่องเที่ยวใช้ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็คือทำให้เราเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยตรงไปที่กระจายไปสถานที่ท่องเที่ยวเลย
คือไปตามต่างจังหวัดคนออกไปเที่ยวมากขึ้นจับจ่ายใช้สอยในหมู่บ้านมากขึ้น
เม็ดเงินเนี่ยลงไปที่ท้องถิ่นลงไปที่สถานที่ท่องเที่ยวนั้น
เมื่อไหร่ที่คนไปอยู่ตามหมู่บ้านแล้วไปอยู่ตามชนบทใช่ไหม
สามารถเข้าถึงอินเตอร์เน็ตได้ก็จะมีการพัฒนาเศรษฐกิจในอีกรูปแบบหนึ่ง
เพราะว่าอะไรเนี่ยตอนนี้ถ้าถึงอินเทอร์เน็ตถึงนะข้อมูลข่าวสารถึง การซื้อขายเนี่ยมันก็เกิดขึ้น
เพราะตอนนี้เนี่ยการซื้อขายออนไลน์คุณเน็ตดูออนไลน์อยู่เป็นไง
โอ้โหเยอะมากยิ่งอย่างล่าสุดนี่เขาเริ่มบอกว่าอนาคตคุณจะซื้อประกันเนี่ย
ไม่ต้องเจอคนแล้วซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย

กันชีวิตเนี่ยคุณปิ๊กเขาเตรียมออกมาตรการแล้วนะว่า
จะซื้อประกันเนี่ยซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยแล้วก็มีมาตรการซื้อง่ายเลย

ครับ อ่าก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการพัฒนาภายในประเทศของเราใช่ไหมคุณเป๊ก
หวังว่าปีนี้ยังเติบโตปีหน้าก็ยังเติบโตมากกว่านี้อีก

ค่ะ ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์กับคุณสินธนันด้วยนะคะ